กลับมาติดตามเรื่องของปากท้องของประชาชน

แล้วก็ต้องเจาะไปที่ราคาน้ำมันดีเซลด้วยนะครับ
แล้วก็คอรมอลเขามีการอนุมัติในการลดภาษี
สรรพสามิตรน้ำมันดีเซลลง สาม บาทต่อลิตร
แต่๓บาทต่อลิตรต้องทำความเข้าใจ

หรือว่ามันเป็นรถเป็นเงินหรือว่าเป็นรถเป็นอะไรอีก

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ
อั้นไม่อยู่ฝืนไม่ไหว
สุดท้ายวันนี้ราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊ม ก็ปรับลดลงมาลิตรละสองบาท
เหลือราคาหน้าปั๊มสำหรับกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบสี่สตางค์
ที่จริงเนี่ย ตอนแรกแรกรัฐบาลก็แบะท่าออกมาว่า
ถึงรัฐบาลจะประกาศลดเก็บภาษีสัมภาษามิตร
น้ำมันดีเซลลงลิตรละสามบาท แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะเอาไปลดราคาหน้าปั๊ม
แต่จะเอาสามบาทที่เป็นส่วนลดภาษีนี่แหละ ไปโปะเข้ากองทุนน้ำมัน
ไม่ใช่เอาไปลดราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊ม เพราะถือว่าราคาดีเซลหน้าปั๊มเนี่ย
ยังไงยังไงก็ถูกตรึงไว้ไม่ให้เกินสามสิบบาทอยู่แล้ว
นี่คือท่าทีทิศทางที่แถลงออกมาตอนแรกแรก ซึ่งผมก็บอกว่า
เอ๊ ทำไมถึงไม่ แบ่งสรรปันส่วน มาชดเชยหรือมาทำให้น้ำมันดีเซลลดลงมาได้บ้าง
ถึงไม่ใช่ทั้งหมดแต่ก็ยังดี ไม่ใช่ชาวบ้านไม่ได้อะไรเลย
สุดท้ายรัฐบาลก็ยอมครับ ยอมเอาส่วนลดภาษีสามบาท
เอาไปโปะกองทุนน้ำมันเพียงลิตรละบาทเดียว
ที่เหลืออีกสองบาท เอาไปลดราคาให้ประชาชน
ให้ประชาชนได้อนิสงฆ์จากการลดภาษีสรรพสามิตรด้วย
ไม่ใช่กองทุนน้ำมันได้ไปฝ่ายเดียว
ฉะนั้นวันนี้ราคาน้ำมันดีเซลก็ลิตร
ลดลงมาลิตรละสองบาท ก็
ถือว่าเปลี่ยนใจก็ดีกว่าไม่เปลี่ยนมาช้าดีกว่าไม่มา
ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมันจะเป็นยังไงต่อ
เพราะถ้าราคาน้ำเบ็ดมันดิบอยู่ในภาวะตอนนี้ถือว่าสูงอยู่
มันก็จะทำให้เงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ย
ไหลออกไปเดือนละประมาณ แปดพัน ล้านบาท
กับการที่ต้องไปอุ้มแก๊สหุงต้มอุ้มดีเซล
สถานการณ์ก็ติดลบอยู่ตอนนี้หนึ่งหมื่นแปดพันล้านบาท

ทีนี้ถามว่าปัจจัยที่ต้องจับตามองว่าราคาน้ำมันดิบ
มันจะพุ่งสูงขึ้นหรือจะลดราคาลงหรือจะตรึงอยู่อย่างนี้ประมาณนี้
มันมีสองมันมีปัจจัยสำคัญท่านคงทราบแล้ว
เรื่องของสองยักษ์ใหญ่ คืออเมริกากับรัสเซีย
ว่าเขาจะเอายังไงกันแน่กับสถานการณ์ที่ยูเครน
อันนี้ท่านคงพอรู้มาแล้วนะครับว่าสถานการณ์มันมันเป็นมายังไง
ถ้าอเมริกากับรัสเซียลุยกันจริง
ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมันพุ่งขึ้นแน่
แต่ถ้าปัญญาปัญหามันคลี่คลายลง ราคาน้ำมันดิบของโลก
ก็จะคลายตัวลงตามไปด้วย แล้วถามว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้
สถานภาพที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นยังไง
ตอบให้ฟังโดยสรุปว่า ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมคงได้ยินข่าว
ที่สื่อตะวันตกเขาประโคมออกมา

ตกอกตกใจหวั่นวิตกตื่นเต้นขนลุกขนพอง
กับการรายงานถี่ยิบเป็นระยะระยะว่า รัสเซียกำลังจะบุกยูเครน
เมื่อนั้นเมื่อนี้ แล้วถ้าถึงวันนั้นอเมริกา
ก็ต้องยอมไม่ได้ อเมริกาก็ต้องไปลุยกับรัสเซีย
เพื่อปกป้องยูเครน โลกทั้งโลกมันเสียวไส้ตรงนี้แหละ

สถานการณ์เป็นยังไงครับ ล่าสุดเนี่ย
กองทัพรัสเซียที่มีข่าวว่าเขาระดม
ทหารมาจากภาคใต้ภาคตะวันตก เพื่อร่วมปฏิบัติการซ้อมรบ
เป็นการภายในก็สิ้นสุดยุติภารกิจไปแล้ว
ตอนนี้กำลังทยอยถอนทหาร
กลับไปสู่ที่ตั้ง ฉะนั้นรายงานของสื่อตะวันตก
ที่ชวนให้ขนลุกขนพองมาตั้งต่อเนื่อง มันก็กลายเป็นข่าวปลอมเฟคนิว
ซึ่งจีนเนี่ยเขาใช้คำว่าสื่อตะวันตกปั้นข่าวขึ้นมา
จนคนที่ยูเครนอยู่ในอาการตึงเครียดกันไปหมด
ฉะนั้นเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้ ปัจจัยที่จะทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก

คงจะหมดห่วงไปหนึ่งปัจจัย แล้วพอสถานการณ์มันหายตึงเครียด
ราคาน้ำมันดิบก็จะไม่น่ากังวล
สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจก็น่าจะคลายตัวลง
แต่ว่าแน่นอนครับมันยังมีปัจจัยอื่น
ที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังตรึงไว้อยู่ในระดับที่สูงอยู่
แต่ว่าปัจจัยอื่นมันก็ไม่น่ากังวลเท่ากับปัจจัยที่เกิดสถานการณ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย
อย่างที่เล่ามา ทีนี้เมื่อราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊มลดลงลิตรละสองบาท
มันจะเป็นยังไงต่อการขึ้นราคาค่าขนส่ง
ของผู้ประกอบการที่ฮึ่มกันอยู่เนี่ย
ขึ้นไม่ได้แล้วไม่มีเหตุผลและควรจะลดราคาค่าขนส่งลงมาด้วยซ้ำไป
เพราะดีเซลลดลงมาตั้งสองบาทต่อลิตร อันนี้เป็นเรื่องของราชการจะต้องไปจัดการ
เมื่อค่าขนส่งไม่ขึ้นราคาก็ไม่มีเหตุผลใดที่สินค้าทั้งหลายทั้งปวง
ฉวยโอกาสขึ้นราคาโดยอ้างค่าขนส่งเป็นต้นเหตุ
ตรงนี้ก็เป็นภารกิจของรัฐบาลของกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะของกรมการค้าภายใน
อธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม บอกผมว่ากรมการค้าภายในเนี่ย
ที่ผ่านมาเขาได้ทำงานหนักอย่างต่อเนื่องที่จะควบคุมกำกับไม่ให้สินค้า
ฉวยโอกาสขึ้นราคา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากภาคธุรกิจ
ในระดับที่ดีพอสมควร ใครที่ฝ่าฝืน
ก็จะเจอการลงโทษอย่างจริงจังและเข้มงวดมาก
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เหตุผลหนึ่งที่ เขาทำงานได้ฉับไวเพราะว่า
ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ ในโทรศัพท์มือถือมีกล้องถ่ายรูป
การร้องเรียนแจ้งเหตุสินค้าขายเกินราคามันทำได้ง่ายขึ้น
รวดเร็วขึ้นทั่วถึงขึ้น แค่หมุนไปที่ สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้า
เดี๋ยวเดียวก็หน่วยปฏิบัติการก็ออกไปถึงจุด ก็ทำเอาพ่อค้าแม่ค้าที่เอาเปรียบ
โดนจับโดนปรับได้ฉับไวขึ้น ตอนนี้ก็แย้งไปเยอะแล้วครับ
ทีนี้วันนี้ก็ขอปิดท้าย ขอบอกกล่าวถึงแฟนรายการกลุ่มหนึ่งที่
ท่านสนใจเรื่องของอาหารปลอดภัย โดยเฉพาะสินค้าออร์แกนิก
ผักออร์แกนิก อาหารออร์แกนิก ซึ่งอธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม
ท่านฝากบอกมาว่า กรมการค้าภายใน
กำลังจัดงานตลาดนัดอินซีใจกลางเมือง อันนี้เป็นงานที่จะแหล่งรวมสินค้าอาหาร
เพื่อสุขภาพครั้งใหญ่เลยครับท่านจะได้พบกับสินค้าเกษตรอินทรีย์
สินค้าปลอดภัย สินค้าจากชุมชน ฟาร์มเอาเลส
จากทั่วประเทศกว่าหกสิบล้านค้า แล้วจะมีกิจกรรมให้ความรู้
เกษตรอินทรีย์และธรรมชาติมาหลายกิจกรรม
ตรงนั้นเขาเรียกว่าสวนผักใจกลางพระรามเก้า
งานเขาจะจัดในช่วงทุกสุดสัปดาห์ทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
เขาจะเริ่มวันศุกร์ที่ สิบแปดเนี่ยครับวันนี้แหละเป็นวันแรก
แล้วก็จะจัดไปทุกวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม

งานเขาจะจัดในช่วงเวลา สามโมงถึงสามทุ่ม สิบห้านาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อันนี้ถ้าใครสนใจก็สอบถามสายด่วนกรมการค้าภายใน๑๕
เขาจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ เพราะว่าทุกวันนี้คนสนใจเรื่องอาหารปลอดภัย
สินค้าออร์แกนิกกันเยอะมาก งานนี้จะเป็นงานใหญ่สำหรับสินค้าออร์แกนิกจริง
อันนี้ก็ปิดท้ายบอกกล่าวกันมาครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ฮะแหมมีงานดีๆมาแนะนำด้วยน่าไปนะ